เฮ่ตลอดตลาดเฮ้ยถูกแล้ว
มาเจอกันช่วงนี้ฮากว่าคุณชนะเยอะเลยอะ
ไปเช็คราคาสินค้าในตลาดกันหน่อยดีกว่าค่ะ
ว่าวันนี้ราคาสินค้าช่วงไหว้ตรุษจีนจะปรับเปลี่ยนหรือเปล่า
ไปดูกันที่ราคาของปลานะคะวันนี้
ปลานินอยู่ที่กิโลกรัมละห้าสิบบาท
ปลาทูนึ่งเข่งละแปดสิบบาทนะคะ
ปลาสลิดกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
และปลาช่อนเลี้ยงอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทค่ะ
มาดูกันที่ราคาเนื้อสัตว์นะคะวันนี้
หมูเนื้อแดงยังคงที่อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทต่อกิโลกรัม

เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่บาทสิบสตางค์ต่อฟองเหมือนเดิมนะคะ
ราคาสินค้าช่วงนี้ยังคงที่อยู่นะคุณผู้ชมนะ
ยังไงก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันว่าราคาจะมีการปรับลดไหม